ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง ทุจริตอันดับหนึ่งของประเท
เจ้าหน้าที่รัฐทำงานเอื้อในทุนรุกที่ดิน ชาวบ้านหาทำกิน
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ท่านผู้ชมครับเรายังอยู่ในภูเก็ตนะฮะ
แล้วก็เมื่อวานวันอังคาร
คุณมิ้นครับเราไปพูดเรื่องจัดระเบียบชายหาด

พอจัดระเบียบชายหาดทหารนี่เขาก็โอ้โห

ลงพื้นที่จัดระเบียบต่อทันทีเลย

หาดกำมะลา หาดกำมะลานี้ อ่า

ไปจัดระเบียบทันทีแล้วก็ต่อด้วยเนี่ย
ระเบียบอย่างนี้คือจัดสองแถวนะ
สองแถวเว้นไว้สี่เมตรเว้นสี่เมตรสี่เมตรจัดเป็นสองแถวอย่างเงี้ยนะนะ
และในพื้นที่ที่เขาจัดเนี่ยมีเว้นไว้นะว่าตรงไหนจัด
พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหาด สิบเปอร์เซ็นต์

ครับแต่ที่จัดเนี่ยผมเกรงว่าอะไรรู้ไหมคุณมิ้น คะ
ผมเกรงว่าเขาจะจัดเฉพาะแต่หาดชาวบ้าน

หัดชาวบ้านหัดคนที่มันแบบหากินกับ ท้องถิ่นที่อยู่ดั้งเดิม
จัดเรื่องชายหาดจัดระเบียบชายหาด
ผมเกรงว่าไอ้ที่หน้าโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยเขากล้าจัดไหมที่เขาปักร่มปักวางหาดวางเตียงเนี่ย
ปักร่มวางเตียงเนี่ยที่โรงแรมรีสอร์ทใหญ่ๆนี่เขากล้าไหม

โรงแรมเขาก็ปากสิเขาก็อ้างว่าเนี่ยนะฮะเรื่องนี้
เรื่องนี้ชาวบ้านเขาร้องเรียนมานะฮะ
เขาร้องเรียนมาจดหมายเนี่ยส่งไปนะฮะ
ขอให้ตรวจสอบเรียนผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะฮะ
มีภาพถ่ายปักล่มวางเตียงที่หาดเลพังอ่างบาอ่าวบางเทา
เขาบอกว่าปรากฏว่าเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกาห้าเก้า เมื่อเดือน สอง เดือนนี้เอง
ยังมีโรงแรมบริเวณหาดเลพังที่ชาวบ้านนะ
ชาวบ้านเขาเรียกว่านายทุนยังปักล่มวางเตียงอยู่ในพื้นที่ชายหาด
ตามปรากฏภาพถ่ายที่ส่งมาพื้นที่ดังกล่าวเป็นสาธารณประโยชน์ เออย่างนี้

การกระทำเดียวกันเลยแค่เปลี่ยนคนทำ

เขาจัดระเบียบไว้ว่าหนึ่งหาดเนี่ยก็ให้เฉพาะสิบ

แล้วเขาก็บอกว่าจะคืนพื้นที่ให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยว
แล้วทำไม ถ้าเป็นโรงแรมใหญ่ๆเป็นรีสอร์ทเนี่ย

หรือว่ากฎหมายมันมีมาตรฐานหลายอย่าง
ผมเกรงว่ากฎหมายเนี่ยต้องใช้กับทั้งคนจนคนมีนะ
ไม่ว่าโรงแรมไม่ว่าชาวบ้านริมหาด

ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องไม่สองมาตรฐาน

ทีนี้ที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยเขามีหนังสือด้วยนะครับ
เขาเรียกว่าหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงอะเนี่ยเห็นไหม
หนังสือสำคัญที่หลวงเขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่หลวงนะฮะ
พื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีจังหวัดภูเก็ตเขาก็ตอบมานะครับ

ก็รวดเร็วเหมือนกันนะครับเขาตอบมาถึงผู้ที่ร้องเรียนนะฮะ
ในการนี้จังหวัดภูเก็ตได้มีหนังสือแจ้งให้อำเภอถลาง

ตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด
เขาตอบกลับมาฮะว่าเมื่อวันที่สามสิบพฤศจิกานะครับ

ตอบมาห้าบรรทัศน์เสร็จแล้วก็ทางนี้เขาก็เห็นว่าไม่ทำ
ทางจังหวัดภูเก็ตเขาก็ตอบมาแบบเดิมอีก

ตอบมาว่าจังหวัดภูเก็ตได้แจ้งในอำเภอถลางเร่งรัด
คือก็ตอบมาจดหมายสองฉบับนี่เหมือนกัน

ทั้งหมดเก้าหาดที่มีการจัดระเบียบชายหาดใหม่

ห่วงว่าความเติบโตของภูเก็ตเนี่ยมันจะทำร้ายตัวภูเก็ตเอง
เพราะว่าขาดการวางแผนระยะยาว ค่ะ

เพราะว่าคืนพื้นที่นี่มันก็แหมจัดการง่ายฮะกับชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาจัดการง่ายไม่มีปากมีเสียงเท่าไหร่
แต่กับพวกโรงแรมใหญ่ๆที่บุกลุกที่
ปักเตียงปักเอาหาดเอาเตียงมาวางเอาร่มมากาง

สามเรื่องอะ นะ สามเรื่องอุ้ย นี่ต้องบอกว่าเราลงพื้นที่กันสามที่นะ

มีพื้นที่ที่ที่จะพูดถึงคือที่ไหนฮะที่คลอง

อ่างเก็บน้ำคลองกระทะ นะครับ ใช่

ซึ่ง เนี่ยครับอ่างเก็บน้ำคลองกระทะนะ อ๋อนี่
ของกรมชนประธานกระทรวงเกษตรนะฮะ

เรื่องที่สองก็คือเรื่องของทาง

เลนจักรยานนี่มันมากครับ

แต่ใช้เงินลงทุนไปถึงสิบสี่ล้าน

แสดงว่า สิบสี่ ล้านเนี่ย สี่กิโลเมตร
ก็คือกิโลเมตรละสามล้านห้า นะครับ อ่า
เมตรก็คือ สามพันห้าร้อย

เรื่องที่สามคือที่หาดแหลมสิง
แหลมสิงห์นั้นมีนายทุนใหญ่ครับนะฮะไปไปซื้อที่ไว้

คือในที่เนี่ยมีลำลางสาธารณะไหลผ่านสองเส้นทางไปสู่ทะเลนะครับ
ปรากฏว่าทำไปทำมาก็ ผู้ร้องเรียนเนี่ยมีรายชื่อทั้งหมดเนี่ย
แต่ผมไม่ให้ดูนะให้ดู เฉยๆว่ามีตัวตนจริงนะครับอา

พื้นที่ตรงนี้แหละครับที่ที่ที่บอกเนี่ยนะฮะ
คือมันมีสองเส้นลำลางแล้วไปเจอถนน
ถนนนี้เขาเรียกว่าถนนศรีสุนทรนะครับ
หรือถนนที่เรียกว่าถนนทางหลวงแผ่นดิน
สายสี่แยกท่าเรืออาหาดสุรินทร์หรือเลขหมาย สี่ศูนย์สองห้า นะครับ
เส้นนี้แหละครับเห็นไหมนี่เป็นทะเลนะครับ

เจอถนนเขามีท่อลอดใต้ถนนแล้วก็ไปสู่ทะเล
ปรากฏว่าอย่างนี้มันไม่สวยฮะ

ราคามันตกก็เลยเอาไปซะเลย
คุณผู้ชม สามที่นี้ที่เราไปกันมาวันนี้
เดี๋ยวเบรกหน้าคุณผู้ชมพาไปดูเลย

คู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด
โปรซีเคียว ศูนย์รวมอุปกรณ์ความปลอดภัย

จากจดหมายที่ประชาชนส่งมา
ในการเอาเรื่องที่ภูเก็ตเนี่ย
เมื่อมีการเจริญเติบโตมีโรงแรม

เพราะน้ำเนี่ยสำคัญนี่เป็นโครงการของ
คลอง กรมชลประทาน
คลองกระทะ อ่างเก็บน้ำกระทะของกรมชลประทาน อ๋อ
มูลค่าโครงการ สี่ร้อยแปดสิบ ล้าน

ปีห้าห้ามีการระเบิดแก่ง
ทำหินทำสปินเวย์นะฮะ

มาทำงานต่อมาทำงานอีกสักระยะหนึ่ง

ปีห้าแปดปีห้าเก้าทำถึงบัตรนี้นะ
คุณมิ้นทราบไหมว่าคุณมิ้นทราบไหมว่า ครบ หกปีแล้วเหรอคะ

เมษาหกสิบอีกเดือนกว่าเองแล้วครับ

มันโอ้โหนี่มันเพิ่งจะกี่เปอร์เซ็นต์เองอะ
ดูสิครับคุณมิ้นผมเอากล้องมาส่องเลยเนี่ย
ตรวจทุกระยะ นี่นะครับ เลนแพงมาก
เสร็จแล้วมีปัญหาว่าต่อสัญญากันมาโดยตลอด
หนึ่งอยากถามว่าการต่อสัญญาต่อหลายครั้งเนี่ย
ได้รับการอนุมัติได้รับความเห็นชอบอย่างไร
ถึงมีการต่อสัญญาขยายเวลาให้ผู้รับเหมาโดยตลอดอืม
นะฮะปัญหาข้อแรกที่คนก็สงสัยฮะ
ส่วนข้อที่สองเนี่ยมีอีกโครงการหนึ่งคุณมิ้น

อันนี้เป็นอีกโครงการหนึ่ง สี่จุดห้า กิโลเมตร เก้าสิบ ล้าน

บริษัทเดียวกันก็เลยนำหินนำทราย
ที่ได้จากการทำงานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ย

ประหยัดเงินทำไมไม่ไปเอาหินเอาทรายจากอีกที่นึงมา

เออนี่นี่ถูกแล้วคุณมิ้นพูดถูกเลย
ลดต้นทุน ลดต้นทุนอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ การการการการเสริมงบประมาณเนี่ย เก้าสิบล้านเอาไปทำ
มีการใช้งบประมาณซ่อม
อย่างนี้เปรียบเสมือนว่าเราคุณมิ้นสร้างบ้านแหละ
บ้านยังสร้างไม่เสร็จมีการเบิกงบซ่อมแซมไปด้วย

มันสงสัยตรงนี้ยังสร้างไม่เสร็จ

มีการระเบิดหินทุกวันเช้ากลางวันสองรอบต่อวัน
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนฝุ่นคลุ้งกระจาย
แล้วถนนเนี่ยก่อสร้างไม่เลิก สี่ห้า ปีไม่เสร็จสักที
ตามระยะเวลาเนี่ยจริงสองปีต้องเสร็จ

นี่ประชาชนที่ภูเก็ตเขาร้องผมมา
นอกจากที่เราพูดเรื่องการบุกลุก
ที่ป่าสงวนนะทุ่งเลี้ยงสัตว์อะไรต่างนะ

ทุกคนก็อยากจะแบบกรอบโกยเหรอใช้คำนี้ได้ไหม ได้
ใช่แล้วทำไมทำไมภูเก็ตนี่อันดับหนึ่งเนี่ย
ก็สร้างมามันมันอยากจะเอาน้ำเร็วนู่น
ของการประปาภูมิภาคก็มาสร้างลง กรองน้ำอีก เอ้า
เพื่อจะรับน้ำจากคลองเก็บน้ำอ่างกระทะเนี่ย
โครงการนี้เพื่อจะไปกรองน้ำ

ผมว่าอีกนานฮะ คงจะอีกเยอะแหละครับ
อันนี้นี่คนส่งมาชูวิทย์เอาเรื่องใช่ไหมคะ

เราไม่ได้แบบว่าเมคขึ้นมา ครับ

อันนี้ท่าทางที่จะมีปัญหาแล้วครับไอ้โครงการแบบนี้นะ
เพราะว่ามีการต่อสัญญากัน หลายครั้งหลายครา

เอาวัสดุไปใช้ในอีกโครงการหนึ่ง

อันที่สามมีการเบิกงบประมาณซ่อมแซม
ทั้งๆที่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ
แล้วงานเนี่ยที่บอกว่าจะเสร็จเดือนเมษาวันที่ยี่สิบเนี่ย
เหลืออีกประมาณเดือนกับสิบวันเนี่ยแล้วมันจะเสร็จหรือครับ

แล้วเอาหินไปใช้อีกโครงการหนึ่งเออมันประหลาดนะ
ไม่รู้ว่าคนมีอำนาจคนที่เกี่ยวข้อง

และควบคุมดูแลยังไงถึงเป็นอย่างนี้ครับ
ต้องดูนะว่าใครเซ็นให้งบ ใครอนุญาต

อันนี้โครงการปรับปรุงสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรตินะครับ

ตรงนี้ทางจักรยานนะสิบสี่ล้านบาทใช้งบท่องเที่ยว

ว่าไอ้ทางจักรยานเนี่ยที่บอกสิบสี่ล้านเนี่ยมันสวยงามขนาดไหน

แสดงว่าหารกันแล้วเนี่ยได้กิโลละสามล้านห้า
หรือว่า ร้อย เมตรก็คือ สามแสนห้า

ก็แสดงว่าเมตรละ
ลองไปดูสิครับว่าเมตรละ สามพันห้าร้อย เนี่ยมันแพงแค่ไหน

ทางจักรยาน สี่ กิโลเมตร

ในโครงการสวนเฉลิมพระเกียรตินะฮะตรงนี้ สิบสี่ ล้าน
แสดงว่า สิบสี่ ล้านก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับ กิโลหนึ่งสามล้านห้า
ค่ะ สามแสนห้า เมตร ร้อยเมตรก็คือสาม แสนห้า นะสิบเมตรสามหมื่นห้า
เก้าละ สามพันห้า คุณพี่ครับลองดู สามพันห้า เจ็ดพัน
หมื่นห้าร้อยหมื่นสี่พันตรงนี้แหละครับสี่เก้าหมื่นสี่พันแล้ว
วันนี้คุณวิ่งไปเถอะครับ วิ่งไปก้าวละสามพันห้าประชาชนวิ่งแล้วก็สังเกตด้วยนะฮะ
ว่าเมตรละ สามพันห้าร้อย บาท อ๋อเราไม่นับเป็นกิโลแล้วนะนับเป็นเงิน
นั่นแหละครับเพราะกิโลหนึ่งมันสามล้านห้ามันแพงจับใจเลย
ทำไมเนี่ยมันปูด้วยทองคำหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวก่อน และที่เมื่อกี้บอกว่า
ก่อสร้างแล้วเสร็จอันนี้ใช้การก่อสร้างเหรอคะเนี่ย นี่แหละครับ
ก็ก่อสร้างแล้วครับทาสีใหม่เท่านั้นเองใช้ทาสีเนี่ยเมตรละ สามพันห้าร้อย
หรือกิโลละสามล้านห้าทั้งหมดสิบสี่กิโลใช้ให้ทั้งหมดสี่กิโลใช้เงิน
งบประมาณ สิบสี่ ล้านนะ สามพันห้า เจ็ดพัน หมื่นกับห้าร้อย
สามเก้าหมื่นห้าร้อยแล้วครับ รู้สึกวิ่งคุ้มทุนเลยมั้งเนี่ย ใช่
ใช้งบประมาณแบบนี้ผมว่ามันน่าสังเกตนะฮะว่าทำไมใช้แพงอย่างนี้
โอ้หรือว่าภูเก็ตเนี่ยอะไรมันก็แพงนะครับไอ้สร้างทางสาธารณะเนี่ย
ต้องเมตรละ สามพันห้าร้อยเพราะว่าพัก โรงแรมก็แพง เขาอาจจะใช้ อาจจะใช้สีดีมาก
จริงคือเท่าที่สังเกตดูนี่มันแค่ทาสีป่ะคะคุณชูวิทย์
ใช่ครับนี่ครับ คืออันนี้ยังไม่ได้ทา อ่า ใช่ไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้ทา อันนี้ทาแล้วนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกัน เลยอะ
แค่ทาแล้วเนี่ยนะ สามพันห้า โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าทองคำนะ
ยิ่งกว่าทองคำอันนี้ยังไม่ได้ทานะอันนี้ยังไม่ได้ทาเนี่ย
จุดเริ่มต้นสตาร์ท นะ ระยะทางทางจักรยานนี่สิบสี่กิโลเมตรนะ
สี่กิโลเมตรนะ เงินสิบสี่ล้านนะก็เป็นเงินภาษีอากรของประชาชนเท่านั้นแหละครับ
นะถ้าเกิดทางจังหวัดนะหรือผู้มีอำนาจทั้งหลายจะตั้งกรรมการตรวจสอบก็เชิญนะครับ
เพราะว่านี่มันแพงจับใจจะเหลือเกินคุณมินฮะ อย่าวิ่งมากนะจริงเหรอแค่สี่กิโลเอง
คุณวิ่งมาแล้วมันเสียมากนะมันสึกมันสึก
ก็เดี๋ยวไม่คุ้มราคาครับครับเดี๋ยวมันสึกนะฮะเพราะว่าเมตรละ สามพันห้าร้อยนะฮะ
ครับมีอีกเยอะฮะของแพงในภูเก็ตฮะ อ่า เอ่อวันนี้ผมมารับเรื่องร้องเรียนของปัญหาที่ดินเลขที่หกแปดหกแปด
และก็อีกหลายโฉนดนะฮะรวมทั้งหมดแล้วพื้นที่พื้นที่ดินนี้เป็นของบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์หรือช่องเจ็ดนะครับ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
ตำบลกระทู้อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะฮะส่วนทางฝั่งนี้คือคุณสนอใช่ไหมคุณสนอในฐานะตัวแทนก็มาดูแลที่นะครับผมจะรับเรื่องไว้เพราะว่า อ้างถึงลำรางสาธารณะโฉนดเลขที่หกแปดหกเจ็ด แล้วก็อีกสามสี่โฉนดคุณพอรู้เรื่องไหมโฉนดนี้แปลงเดียวกันหรือเปล่า
ปิดหรือเปล่า เดิมเนี่ยเดิมเปิดหรือเปล่า เออเดิมไม่ได้ปิดแล้วคุณเดินลงทางนี้หรือเปล่า ได้เดินลงทางนี้เอาคุณเดินลงนี้คุณเดินต่อไป เดินไม่ได้แล้วเหรอ ใครไม่ให้เดิน ฮะนี่ยังไม่ได้ปิด ปิด ปิด เดินลงทางนี้ มันเดินไม่ได้ ก็ต้อง ก็หมายถึงว่าปิดไม่ให้ลง
เนี่ยเขารั้วอยู่นู่นนะก็รั้วอยู่นี่
ทางลง แจ้งบุกรุกนะครับ
นี่มันมีท่ออยู่ไงน้ำมันลงเนี่ยเขาคงปิดไม่ได้
นะ พี่เดินลงได้เลย

จังหวัดภูเก็ตมีปัญหามากเนื่องจากที่ดินมีราคาแพงคุณมิ้น

พอที่ดินมีราคาแพงเนี่ยก็อย่างนี้แหละครับ
บางทีมีลำรางบางทีเป็นที่สาธารณะต่างๆก็เป็นที่ถกเถียงกัน
เจ้าหน้าที่เนี่ยที่เกี่ยวข้องหรือผู้ที่รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย
ควรนิ่งนอนใจควรจะจัดการให้อย่างรวดเร็ว
เพราะไม่งั้นจะเป็นปัญหามวลชนนะครับ
ระหว่างคนที่อยู่ดั้งเดิมพื้นที่ชาวบ้านและนายทุนนะฮะ
นายทุนก็อยากจะได้ที่แล้วครับที่สวยๆงามๆติดถนนติดหาด
มันมูลค่าแพงนะครับแต่ดั้งเดิมมันอาจจะเป็นทางเป็นลำราง
อันนี้ก็ต้องไปสืบดูว่าในประวัติเขาว่ายังไง
หลักฐานมีไว้แต่เท่าที่ผมดูด้วยสายตามันก็มีลำรางสองลำราง
ไหลลงมาจากทางนี้เพื่อระบายน้ำลอดท่อเนี่ยใต้ทางหลวง
โดยปกติทางหลวงเขาจะเป็นคนทำฮะ ค่ะ
เพื่อระบายน้ำเพราะว่าไอ้ถนนเนี่ยมันเหมือนเขื่อน
พอระบายน้ำมาก็น้ำท่อน้ำใต้ใต้ถนนเนี่ยก็จะไหลลงไปสู่ทะเล
ซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คงจะคงจะผ่านโฉนดนะฮะแล้ว

เอาละเรื่องนี้ก็รับเรื่องร้องเรียนไปแล้ว

ร้องนานแล้วใช่ไหม เอาละครับ คุณมิ้นครับ วันนี้เรามาลงพื้นที่ตีแสกหน้าในกำมะลา อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ที่ภูเก็ตนี่เจ้าหน้าที่คนไหนก็อย่านิ่งนอนใจนะ
ถ้าช้าเดี๋ยวผมจะไปหาแล้วอย่าหาว่าผมไม่เกรงใจนะอ่า
เตือนแล้ว อืม เตือนแล้วนะ โอเค

ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า

คุณมิ้นครับปัญหาภูเก็ตมากมายมหาศาล

จริงมีแต่คนเข้าหามาพร้อมกระดาษปึ้งหนึ่งปึ้งหนึ่งตลอด
แล้วก็เรารับเรื่องได้ตลอดเลยนะไม่ได้พักเลย

ครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ
อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของภูเก็ตนี่ไร้ทิศทางครับผม
บอกได้เลยไม่มีการวางแผน ไม่บูรณาการ อืม
ปัญหาของภูเก็ตเกิดจากอุตสาหกรรมท่องเที่ยว

แล้วทำให้มูลค่าที่ดินเนี่ยสูงนะครับ อืม
รู้ไหมครับว่าที่ดินเนี่ยที่ภูเก็ตไร่ละเท่าไหร่คุณมิ้น

ล้านครับที่ติดทะเลสวยเนี่ยร้อยล้าน

มาแบ่งออกมาเป็นหนึ่งตารางเมตรใน
ในหนึ่งไร่เนี่ยมีสี่ร้อยตารางวาท่านผู้ชมครับ
ในหนึ่งไร่สี่ร้อยตารางวาหรือ หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร นะ หนึ่งพันหกร้อย อ่า
ตารางเมตรเนี่ยผมจะวัดให้ดูนะ
นี่แหละครับ อันนี้ หนึ่ง เมตร อันเนี้ยนะหนึ่งเมตรนะเห็นไหมฮะหนึ่ง
ตร อันนี้แหละครับหนึ่งเมตร หนึ่งเมตร
ก็แสดงว่าพื้นที่แค่นี้นะ
คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่แค่นี้นะฮะ
มีมูลค่าหนึ่งตารางเมตรมีมูลค่า หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
แค่นี้เหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย ครับ
แค่นี้แหละครับวางกรง สุนัขยังไม่ไม่ไหวเลยนะครับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย โอ้โฮจริงค่ะ
บาทคูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรนะครับ

โอ้โ ฮ มูลค่า หนึ่งร้อยล้าน หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตรหรือสี่ร้อยตารางวาหรือหนึ่งไร่
นี่คือปัญหาที่ทำให้ภูเก็ตเนี่ย
มีความเปลี่ยนแปลงไปจากวิถีชีวิตเดิมๆ
คืออุตสาหกรรมนักท่องเที่ยวโรงแรมใหญ่รีสอร์ทใหญ่
หรือว่าอสังหาริมทรัพย์แบบหรู
ก็จะทำให้ภูเก็ตเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป
ด้วยมูลค่าที่ดินขนาดร้อยล้านต่อไร่
คือพอเห็นงี้มันก็ตาโตใช่ ป่ะคะ โอ้ ตาโตไหมล่ะครับแล้วครับ
แล้วก็พวกท้องถิ่นเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำงานหรอกครับ
เพราะว่าบนโต๊ะทำงานเนี่ยสำเนาโฉนดเต็มไปหมดนะฮะ
ทำหน้าที่ขายที่แทนฮะ เพราะเอ้า

ดูแลว่าจะสร้างยังไงจะก่อสร้างยังไง
จะบุกลุกยังไงจะทำยังไงให้มันถูกกฎหมาย
บริษัทต่างๆเหล่านี้เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ระดับใหญ่นะครับ

ที่เขามีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม
เคยอยู่ภูเก็ตมาสามสี่สิบปีสี่ห้ารุ่น

เหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ดินมูลค่าสูงขึ้นนะฮะ
นอกจากนั้นแล้วเรายังเรายังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ฮะ

เพราะไอ้เรื่องที่ควรที่จะให้เขาใช้สตางค์นะฮะ
อย่างเช่นซอยบางลานะฮะ
นักท่องเที่ยวเขาโอ้โหเขาอยากจะมาตัวสั่น

กลางคืนเขาจะมาเที่ยวฟังเพลงดูแสงสีนะครับ

กลัวนักท่องเที่ยวจะใช้เงินไล่เขากลับโรงแรม
ซึ่งนักท่องเที่ยวเองก็ไม่อยากจะกลับโรงแรม
ซื้อเหล้าซื้ออะไรสุราอะไรต่าง
ไปนั่งกินตามหาดเป็นอันตรายเข้าไปอีก
เนี่ยพอมืดมากเอาง่ายคุณผู้ชมดู
ครับ แล้วก็ แล้ว ก็ไม่เห็น อะไรเลยฮะไม่สามารถ ควบคุมดูแลได้ พอมืดปุ๊บก็ มองอะไรไม่เห็นเลยเออ
ส่วนที่ควรจะให้เขาใช้สตางค์ไม่ใช้ นะช่วยเขาประหยัดนะ เออ

ส่วนที่ควรที่จะมาระมัดระวังบริษัทใหญ่
ที่บุกลุกที่ทางต่างในภูเก็ต
เรารับเรื่องร้องเรียนมามากมายมหาศาลจริงครับ
เฉพาะที่ผมมาเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยโอ้โหรับไม่หยุดเลยครับ

อันดับหนึ่งครับไม่ใช่ผมพูดนะฮะปปชท่านพูดฮะ

ดังนั้นปัญหาของภูเก็ตไม่จบครับ
ผมคงต้องขยายต่อนะครับ
อยากจะให้ท่านผู้ชมได้
ได้เข้าใจว่าปัญหาภูเก็ตนั้นเริ่มต้นมาจากที่ดินราคาแพง
ซึ่งมาจากนักท่องเที่ยวนะครับ

ไม่มีบูรณาการไม่ประสานงาน
เติบโตอย่างเราไม่เคยเจอแล้วครับ
ว่ามีสวนสาธารณะติดหาดมีไหม

สวนสาธารณะที่ประชาชนชวนจะใช้เนี่ย

เพราะว่าอะไรเพราะว่าติดทะเลติดหาดนั้น
ยกให้นายทุนเอาไปทำโรงแรมเสียหมด
ณตอนนี้เนี่ยเหมือนเรากำลังจับทุกอย่างผิดประเด็น
คือส่วนที่ควรจะสงวนเอาไว้ให้วิถีชีวิตชาวบ้าน

แต่ส่วนที่จะให้นักท่องเที่ยวหรือในทุนต่างชาติก็ตาม

คุณดูสิครับประการแรกเราไปจัดระเบียบชายหาด เออ

เพราะว่าชายหาดนะฮะชายหาดถามว่าชายหาดนี่ใครชาวบ้าน
หากินได้สองร้อยห้าร้อย นะครับรีบไปจัดระเบียบเขาอืม
จัดร่มจัดเตียงวางให้เขาสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ให้เขาเยอะนะ

ประการที่สองนี่พวกนายทุนพวกโรงแรมใหญ่ๆบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะ
นายทุนต่างชาติบุกลุกที่
บุกลุกสวนสวนสาธารณะที่หลวง
นะเหมืองแร่ สัมปทานบัตรต่างๆไม่จัดการครับ อื
แล้วที่สำคัญคือไอ้ที่เขาจะใช้สตางค์ดันไปห้ามเขาอีก

สักตีหนึ่งกลับบ้านกลับโรงแรมนอนแล้ว
ครับนี่เป็นปัญหาของภูเก็ตไหมครับคุณมิ้นครับ
เป็นนะคะคุณผู้ชมคือต้องบอกก่อนว่า
สิ่งที่เรานำเสนอเนี่ยเราไม่ได้มาตีแค่ทางภาครัฐฝ่ายเดียวนะ

และบางท่านท่านให้ตาสว่างไว้พร้อมกับเราด้วย
กับสิ่งที่เรามาเอาเรื่องถึงที่ภูเก็ตนี้

เพราะว่าเรื่องเนี่ยมาวิ่งหาคุณชุวิตตลอดเลย
อย่างที่บอกว่าอาจจะต้องมาดูกันใหม่นะคะ

ว่าตอนนี้เราลำดับความสำคัญถูกต้องแล้วหรือยัง
เราจัดการปัญหาถูกจุดจริงหรือเปล่า

อย่างที่บอกว่าไอ้ที่ควรจะจัดไม่จัด
แต่ไอ้ที่ไม่ควรจะจัดก็จัดซะดิบดี

ต้องลุยสิครับเพราะว่ากฎหมายนี่ต้องใช้กับนายทุน
ใช้กับคนจนคนรวยเท่าเทียมกันหมด
กฎหมายไม่มีมาตรฐานไม่ double standard นะครับ
จัดการเรื่องชายหาดแล้วก็ต้องไปจัดการ
ที่บุกลุกของพวกนายทุนนะครับ
โรงแรมตั้งเต็นท์ได้ตั้งร่มได้ตั้งเตียงได้
ชาวบ้านตั้งไม่ได้ชาวบ้านชายหาดจัด สิบเปอร์
ส่วนโรงแรมหรูใหญ่ให้เขาปักให้เขาตั้งได้

เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคุณชุวิตมาถึงภูเก็ตทั้งที

พรุ่งนี้ผับบาร์ปิดเร็วใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูกัน

เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ ครับสวัสดีครับ ชูวิทย์ตีแสกหน้า